มีกลุ่มแรงงานไทยในอิสราเอลคุณผู้ชม
อยากจะให้สื่อนำเสนอข้อเรียกร้องของเขาหน่อย

ให้ทำงานต่อในภาวะสงคราม

นายจ้างไม่ให้พวกผมยี่สิบเจ็ดชีวิต
ไม่ให้ออกจากหมู่บ้านเขาอ้างสารพัดต่างๆนานา
นายจ้างเขาคุกคามพวกผมนะครับ
เอาปืนมาจี้ท้องผมนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้
แล้วก็พี่ที่มากับผมเนี่ย

คือไม่ได้ยินข่าวพวกผมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็คือมีปัญหาแล้วครับ
บอกพิกัดเลย บอกพิกัดโมชาฟนาเวสด้วยคุณผู้ชมฮะนี่คือหนึ่งในตัวแทนแรงงานไทยครับ
ฝากให้สื่อเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยให้นำเสนอหน่อยว่า
ยังมีพวกเขาเนี่ยโดนบังคับให้ทำงานการเกษตรในอิสราเอลครับ
นายจ้างบังคับพวกเขาให้ทำงานต่อยึดพาสปอร์ตไปยึดมือถือไป
แถมใช้ปืนขู่ด้วยไม่ยอมให้พวกเขากลับไทย

พวกเขาลงทะเบียนแจ้งความประสงค์กลับไทยกับสถานทูตไทยแล้วนะ

เออแต่ว่ากลับไม่ได้ครับ

แล้วตอนนี้พวกเขากังวลเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่านายจ้างมีพฤติกรรมข่มขู่พวกเขา

กลัวทหารหรือกลัวกลุ่มฮามาสอย่างเดียว

เช่นเดียวกับนายวัชระทิพย์สูงเนินครับ

ที่ส่งข้อมูลมาถึงทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกพิกัดที่ทำงานในการเกษตรครับในอิสราเอล

แจ้งรายชื่อในจ้างและรายชื่อแรงงานไทย
ที่ยังถูกบังคับให้ทำงานในแคมป์แห่งนี้

พวกเขาต้องถูกอบพยพไปพื้นที่ปลอดภัย

แต่นายจ้างไม่ปล่อยตัวพวกเขา

อย่างไรก็ตามไทยรัฐทีวีส่งข้อมูลทั้งหมด

เพื่อช่วยประสานต่อแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ

ก็บอกว่ากฎหมายอิสราเอลก็ทำได้

แต่เนี่ยบังคับนะเนี่ยเขาบอกว่า

ยังไงดูละเอียดละเอียดหน่อยแต่ละกรณี
แล้วก็จะมีเรื่องที่ก่อนอันนี้มีรายงานที่บอกว่า
เข้าใจผิดสื่อสารผิดพลาดเรื่องของอ่า